บอกว่าเป็นเรื่องฮือฮาเพราะว่าในช่วงเวลาอย่างนี้เนี่ย
ถ้าใครบอกว่ามียารักษาโควิดได้มีน้ำที่กินแล้วช่วยรักษาโควิดได้สนใจไหม
สนใจแล้วมันดูฟังเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
เพราะว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ
เป็นเรื่องของโลก มันระดับโลกนะคะ ถ้าเจออย่างนี้เนี่ย
ถ้ารักษาได้จริงนะโอ้โหผลิตแทบไม่ทันเลยนะ
ที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขอบจสกลนครค่ะวันนี้เขานำน้ำดื่มที่เขาบอกว่า
ในน้ำดื่มเนี่ยมันมีส่วนผสมของพืชสมุนไพรที่มาจากยุโรปด้วยนะ ค่ะ
สมอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ใช้เหมือนกับเทคโนโลยีที่ไม่ธรรมดาในการผลิตน้ำนี้ขึ้นมา
โดยอ้างว่าสามารถต้านเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ และจะมีการทดลองกับกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้ติดเชื้อด้วยค่ะ
และจะแจกให้ประชาชนฟรีนะเขาว่าอย่างนี้ ค่ะ
นายชูพงษ์คำจวงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจสกลนครค่ะพร้อมด้วยนายแพทย์สิริโรจน์กิติสารพงศ์ที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขอบจสกลนครแถลง
เป็นศาสตร์โฮมีโฮพาธีเป็นแพทย์ทางเลือกค่ะ
ที่ได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกแล้วก็เลยนำเรื่องนี้เสนอต่ออบจ.สกลนคร
ให้เจ้าหน้าที่กว่า ห้าร้อย คนทดลองดื่ม อ้างบอกว่าสามารถสร้างภูมิคุ้มกันต้านโรคโควิด สิบเก้า ได้นะคะ
นายแพทย์สิริโรธเนี่ยบอกว่าเขาใช้หลักการคลื่นพลังงานในน้ำดื่ม
เป็นการรักษาจากสารสกัดพืชกลุ่มตำลึงในฝั่งประเทศยุโรปและนำหัวเชื้อเนี่ย
ผสมเจือจางในน้ำดื่มอัตราส่วนคือหนึ่งต่อร้อย แล้วกระแทกบนฝ่ามือเพื่อช่วยกระตุ้นอิเล็กตรอนในโมเลกุลของน้ำ
ถ้าดื่มเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงเขาบอกว่าจะช่วยไปกระตุ้นน้ำในร่างกายเราเนี่ย
ให้เกิดการเหนี่ยวนำคล้ายแม่เหล็ก ถ้าทานตามที่แนะนำร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด สิบเก้า ได้นะคะ
มันต้องกระแทกขวดก่อนร้อยครั้งกระแทกนี่คือความสูงประมาณหนึ่งฟุตนะ
แบบยกขึ้นสูงประมาณหนึ่งฟุตเนี่ยแล้วดื่มปริมาณห้ามิลลิลิตรหรือหนึ่งฝา
ดื่มเข้าไปไม่ใช่กลืนเลยต้องอมเอาไว้ในปากสามสิบวินาทีก่อนจะกลืนค่ะ
ทำไมดื่มน้อยจัง อ๋อแต่เขาบอกว่าให้ดื่มสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ
ถ้าเป็นกลุ่มที่เสี่ยงสูงดื่มวันละหนึ่งครั้งค่ะก็ดื่มถี่ขึ้น
ทีนี้ลองไปฟังเสียงของนายแพทย์สิริโรธเขาพูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เพราะว่าตัวนี้หนึ่งขวดเนี่ยเราสามารถทำเพิ่มได้นะครับ
โดยการในวิธีเดียวกันเขาเรียกว่า potentization คือกระแทกขวด
หนึ่งร้อยครั้งนะครับสมมติผมผมให้หนึ่งร้อยครั้งนะ
เทยาหนึ่งฝานะครับห้าซีซี ลงในขวดน้ำใหม่ที่ยังไม่เคยทำยามาก่อน
น้ำสะอาดห้าร้อยซีซี ห้าซีซีต่อร้อยห้าร้อยซีซีก็เรียกว่าหนึ่งต่อร้อย
ก็คือต้องเอาไปผสมกับน้ำอีก สร้างใหม่ได้เรื่อย
เป็นแบบนี้นะคะที่เขาบอกมาทีนี้ในแพทย์สิริโรธเขาบอกว่าน้ำเนี้ย
ห้ามจำหน่ายนะจะแจกอย่างเดียวค่ะยืนยันว่าไม่ใช่วิทยาศาสตร์ลวงโลกที่หลอกลวงประชาชน
ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ ตอนนี้ให้ทดลองกับเจ้าหน้าที่อบจและกลุ่มผู้เสี่ยงสูงแล้ว
รวมถึงกลุ่มผู้ติดเชื้อด้วย และจะเตรียมเอาไปแจกให้ประชาชนเพื่อนำไปใช้ต่อไปนะคะ
ด้านนายชูพงษ์คำจวงนายกอบจสกลนครบอกว่าเนี่ยมันเป็นอีกทางเลือกนึง
ในการป้องกันตัวเองในยุคที่วัคซีนยังไม่พร้อม และทางเลือกอีกหนึ่งอย่างก็คือสมุนไพรฟ้าทลายโจร
อันนี้เราก็พอจะทราบกันแล้ว และกระชายขาว มีผลวิจัยออกมาแล้วว่าสามารถยับยั้งเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
โควิดสิบเก้าได้นะคะแหมฟังแล้วอยากลองไหม อ่าก็ต้องคือคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะ
เอาไปให้กลุ่มผู้เสี่ยงสูงและผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ลอง ทดลองก่อน ลอง จะทดลองก่อน ค่ะ
เดี๋ยวรอดูผลทดลองแล้วกันนะคะ แต่คุณหมอก็บอกว่าจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็